ส่วนที่เชียงใหม่ครับไปดูเชียงใหม่หน่อย
เชียงใหม่เนี่ยต้นกล้ากัญชาโอ้โหเป็นที่ฮิตอย่างมากเลย

อย่างคุณชาคริสทิพยาวัลครับ

ขายริมถนนโชตนาครับหน้าสวนหลวงล้านนา
เป็นกัญชาพันธ์ไทยหางกระรอก
ความสูงเนี่ย สามสิบถึงห้าสิบ เซน
ขายราคาต้นละร้อยบาทถึงร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
คนผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อสิครับ

เปิดขายเพียงหนึ่งชั่วโมงหมดเกลี้ยงเลยคุณผู้ชม
โอ้โหชาวเชียงใหม่นี่เขานิยมกันมากเลยนะ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเอาไปปลูกไว้ใช้ปรุงอาหารครับ
ข้ามไปดูที่พิษนุโลกครับ

บรรยากาศที่ตลาดประชารัฐเมืองสองแควร์ครับ
หน้าศาลากลางจังหวัดพิศนุโลกเลยนี่แหละ

นำต้นกล้ากัญชามาขายต้นละ

สายพันธุ์พื้นบ้านของไทยพี่เขาก็มีครับ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกัญชา
มีทั้งยาดมกัญชาก็มี

ทั้งพิศนุโลกทั้งเชียงใหม่